เรื่องของเรื่องตอนแรกบอกว่าคนที่ไปฟันเขาเนี่ย
เรื่องไม่มีจะกินจริงไม่จริงอย่างไร

ดูเหตุการณ์ก่อนนะฮะเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อยู่มสามทั้งคู่นะฮะ น้องที่เจ็บเนี่ยสมมุติว่าชื่อโชคก็แล้วกันนะ ส่วนคนก่อเหตุชื่อเอนะ
ใช้มีดถางย่านะครับเอใช้มีดถางย่ามาฟันที่คอโชคตรงท้ายทอยนะฮะ ตอนที่กำลังเรียนหนังสือในห้องเรียน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงฟันชึบเข้าไปเลยนะครับ แล้วจะฟันซ้ำด้วยนะฮะแต่
เพื่อนร่วมห้องเนี่ยห้ามกันไว้ทัน ส่วนตัวเอก็ถูกเพื่อน ใช้เก้าอี้ฟาดจน
บาดเจ็บเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นหยุดไม่อยู่นะฮะ ขณะที่โชคนะครับอาการ
สาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันนะครับอยู่
มสามนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
สองกันยายน ตอนนั้น น้องที่เล่าให้เราฟังเนี่ย บอกว่าตัวน้องกับ
โชคคนเจ็บ นั่งเล่นกันอยู่ในห้องเรียน อยู่อยู่เอคนก่อเหตุเพื่อน
ห้องเดียวกัน เดินมาทางข้างหลังโชคแล้วก็เอามีด ที่เป็นมีด
ถางย่าเนี่ย ฟันเข้าไทยทอยโชคเลยนะฮะ คือเขาดึงออกมาจากเอวนะ
ครับแล้วฟันเข้าที่คอตรงท้ายทอยด้านหลังเนี่ย ฟันชึบเข้าเลยไม่
พูดอะไรเลยมาถึงฟันเลย พอฟันไปแล้วเนี่ยยังเงื้อมีดขึ้น
จะฟันซ้ำอีก ตอนนั้นโชคเนี่ยเจ็บไปแล้วเลือดไหลอาบไปหมดแล้ว
เพื่อนคนอื่นต้องเข้ามาช่วยกันห้ามแล้วเอาเก้าอี้เนี่ยมาฟาดเอเพื่อ
หยุดเอนะฮะ แล้วก็แจ้งครู ก่อนที่ครูจะพาโชคไปส่งโรงพยาบาล
ท่านผู้ชมฮะ ได้ยินแบบนี้แล้วเออมันเกิดอะไรขึ้นนะเท่าที่ฟัง
จากเพื่อนเพื่อนหรือที่เขาเล่าให้ฟังกันเนี่ยบอกว่าเอคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ทนไม่ไหวเพราะว่าถูกเพื่อนเนี่ยบูลลี่ เรื่องบ้านยากจนมันจริง
หรือเปล่านะฮะคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปตามเรื่องนี้นะครับ ไปที่
บ้านของโชคก่อนนะน้องคนบาดเจ็บนะฮะนี่ฮะตอนนี้กลับมาอยู่
ที่บ้านแล้วมารักษาอาการบาดเจ็บที่บ้าน โชคบอกว่าถูกเพื่อน
ฟันเข้าไทยทอยเนี่ยเย็บยี่สิบเข็ม หัวไหล่อีกห้าเข็ม แขนขวาต้อง
ใส่เหล็กเพราะเอ็นขาดนะฮะ ที่สะโพกนี่เย็บอีกสิบสามเข็ม นี่เจ็บ
เยอะนะฮะทั่วร่างนะฮะไม่ใช่แค่ที่ไทยทอย นี่ที่แขนเห็นไหมแขนขวานี่ต้องใส่เหล็ก
เอาไว้นะครับเอ็นขาดไปแล้ว น้องโชคบอกว่าก่อนเกิดเหตุครู
เข้ามาสั่งงานแล้วให้ทำงานโชคกับเพื่อนก็เขียนหนังสือเขียนงานอยู่ในห้องเรียน
อยู่อยู่เอเนี่ยเพื่อนกลุ่มเดียวกันเลยอยู่ห้องเดียวกันเอามีดมาฟันเข้าไทยทอยแล้วจะฟันซ้ำอีก
โชคบอกผมเนี่ยเอาแขนขึ้นมากันนะ มีดก็เลยฟันเข้าแขนจนเอ็นขาด
ตอนนั้นตกใจมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นความจริงตัวโชคกับเอบอกสนิทกันนะฮะ
โชคบอกสนิทกันมากเป็นเพื่อนสนิทกันเลย แต่หนึ่งวันก่อนเกิดเหตุนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่สองกันยานะครับ
วันก่อนเกิดเหตุ โชคบอกว่าสังเกตเห็นเอเนี่ยเงียบผิดปกติ ไม่สูงสิงกับใคร แต่ก็ไม่ได้เอกใจ
ทีนี้ข่าวที่ออกมาบอกว่าโชคเนี่ยไปบูลลี่เพื่อน ไปล้อเพื่อนเรื่องบ้านยากจนไม่มีจะกินอะไรพวกนี้เนี่ย
โชคบอกขอยืนยันหน่อย ผมขอยืนยันผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อย ค่ะ
ว่าผมกับเอไม่มีปัญหาทะเลาะอะไรกันเลยผมไม่เคยไปบูลลี่เขาเรื่องฐานะทางบ้านอะไรเลย อืม
ถามว่าเออแล้วเคยพูดถึงอะไรบ้างไหม เรื่องในธรรมนองนี้โชคบอกก็มีบ้าง ค่ะ
แต่แค่หยอกเล่นเฉย ไม่ได้คิดว่าโอ้โหเอจะถึงขั้นจริงจังขนาดนี้
ว่าผมไปบุหรี่อะไรมันว่าครอบครัวอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
แล้วมันอันนี้ผม ไม่ครับ ผมไม่เคยคิดจะพูดอะไรแบบนี้เลยครับ
เพื่อน ก็มันเป็นเพื่อนกันเลยครับเพื่อนหลักเลยนะครับ
นี่เขาบอกเขาเพื่อนรักกันเลยไปดูถูกครอบครัวอะไรเพื่อนนี่ไม่เคยเลย
แต่เรื่องหยอกล้อกันทั่วไปตามภาษาเพื่อนสนิทห้องเดียวกันเนี่ย
อันนี้มันก็มีทั่วไป แม่ของน้องโชคคนเจ็บนะฮะ ค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง ตัวของแม่กับทางครอบครัวของเอเด็กที่ก่อเหตุ
ได้คุยกันแล้วเรื่องการเยียวยาหรือว่าค่ารักษาพยาบาลต่าง
ทางฝั่งของคุณแม่ของน้องที่เจ็บเนี่ยบอกเรียกไปหลักแสน
แต่ครอบครัวของน้องฝั่งก่อเหตุบอก ขอใช้แค่หลักหมื่นได้ไหม
เพราะเขาไม่มี ซึ่งแม่บอกว่าจริงไม่ได้อยากได้เงินนะฮะ
คือดูจากสภาพลูกชายแล้วเนี่ยรอดตายมาได้ก็ปฏิหารแล้ว
แผลที่ต้นคอก็ใหญ่มากเอ็นที่แขนขวาก็ขาดอีก ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ช็อกค่ะเพราะนี่คือครั้งแรกเนอะสาหัสเลยแหละค่ะ
คือพยายามขาหนูก็จะมันก็ไม่ใช่ถ้าเด็กน้อยตีกันธรรมดาเออโอเคเราเราไม่ว่า
อันนี้คือเจตนา แม่ก็ช็อกเลยเนอะแม่เป็น ลูกคนเดียวด้วยค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปฝั่งบ้านของน้องที่ก่อเหตุด้วยนะฮะ
บ้านของน้องเอนะครับ คุณจ๋าบอกสภาพบ้านก็ ฐานะก็ยากจนนั่นแหละ อืม
นี่ฮะ ดูแล้วที่บ้านก็ลำบากทีเดียว เราได้คุยกับแม่ของน้องเอที่ก่อเหตุนะครับ
แม่บอกว่าตอนนี้เอเขาเครียดมากนะแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเครียดอยู่แล้ว
เนื่องจากอันนี้แม่เขาบอกนะ แม่ของน้องเอเขาอ้างกับเราบอกว่า ค่ะ
เอเนี่ยชอบถูกเพื่อนเนี่ยล้อ ล้อเรื่องบ้านยากจนไม่มีกิน
จนลูกเนี่ยเก็บกฎ ไม่อยากไปโรงเรียน
นี่ฮะ วันที่เกิดเหตุวันนั้นแม่ไปทำงานในตัวเมือง
แม่ไม่รู้เลยว่าลูกเอามีดถางย่าไปโรงเรียนด้วย
รู้ข่าวก็คือตอนที่ครูโทรมาบอกนะฮะ ตอนนั้นตกใจมากนะ
คือเชื่อว่าลูกคงเครียดจนไม่มีทางออก
ค่ะ ก็เครียดอยู่ค่ะ เขาก็กลัว กลัวไปต่างนานาแหละค่ะ
เพราะว่าเขาก็ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เก็บกฎ เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
เรื่องของเด็กสองคนตรงนี้เนี่ยในส่วนของทางโรงเรียน
เดี๋ยวทางผู้บริหารโรงเรียนจะไปดำเนินการนะฮะ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องเจรจากลายเกลี่ยกันต่อไป

เขาจะหายดีแล้วกลับมามีร่างกายปกติเหมือนเดิมไปเรียนได้เมื่อไหร่

ส่วนเอเองจะพร้อมเมื่อไหร่สำหรับการไปเรียนหนังสือต่อ